มาดูเรื่องของการจะเล่นแชร์
หรือว่าการจะไปออมเงินและได้ดอกเบี้ยสูงกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นข่าวใหญ่ข่าวดัง
ทั้งทางคดีแล้วก็ทางโลกออนไลน์เขามีการแชร์กัน

มะนาวเนี่ยเขาเคยดังจากที่เป็นม่ายงานแต่ง

ไปรอบนึงแล้วเธอไปศัลยกรรมนะศัลยกรรมหน้ามาใหม่หมดเลยอะค่ะ รอบนี้มาดังอีกทีรอบสอง มาดังอีกทีเรื่อง
ของแชร์แม่มะนาวเหรอแชร์มะนาวหรือว่ามะนาวออมเงิน
เพราะว่ามันมีสองคดีที่น่าจะเกี่ยวพันกัน
คดีแรกมีผู้เสียหายชาวอุดรธานี
เขารวมตัวกันไปแจ้งความว่าเขาเล่นแชร์กับแม่มณี
แม่มณีนี่คือนางสาววันธนีทิพย์ประเวท
แล้วเหมือนถูกโกงเงินแชร์

แต่ว่าที่มะนาวจะไปเกี่ยวพันกับแม่มณี
เพราะว่ามะนาวต้องรับแชร์จากลูกแชร์คนอื่น
ไปส่งต่อให้กับแม่มณีอีกทีหนึ่ง

อันนี้คือเป็นคลิปที่เคยเป็นข่าวดังเมื่อก่อนนะคะ
คือในงานแต่งเธอขึ้นไปพูดบนเวทีคนเดียว

เพราะว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็คือพาคินเนี่ย

แต่คราวนี้มาดังกันอีกครั้งนะครับ
กรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
เพราะเครียดนะครับที่เอาเงินไปให้มะนาว

แล้วไม่ได้รับเงินปันผลตามที่รับปากไว้
และผู้ชายคนนี้นะขู่ว่าเดี๋ยวไลฟ์ครั้งต่อไป

เพราะว่าถ้ามะนาวยังไม่คืนเงิน
เดี๋ยวเขาจะฆ่าตัวตายไลฟ์สดแบบนี้เลย
คุณสืบสกุลมีผู้เสียหายเยอะนะ
แล้วเหมือนกับว่าชวนเหมือนกับให้คนเอาเงินมาฝากกับมะนาว
เดือนนึงจะได้ผลตอบแทนกลับคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้
การออมเงินแต่ผลตอบแทนสูง

สิ้นเดือนคุณจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย กลับไป
วันได้ ห้าร้อย บาททันทีนะฮะ
แรกก็ยังได้เงินคืนแต่หลังไม่ได้แล้ว
แต่ว่าบางคนที่เข้าไปเล่นตอนหลังก็ไม่ได้เงินเลย
ทั้งต้นแล้วก็ทั้งดอกตามที่มะนาวโม้เอาไว้นะฮะ
ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์
ผู้ชายคนนี้ที่เขากรีดหน้าไลฟ์เนี่ยนะฮะ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่เคยรู้จักมะนาวมาก่อนนะ
เพราะหวังเรื่องของดอกเบี้ยดีนั่นแหละ
ซึ่งตัวเขาเองก็ยอมรับเขาเป็นคนหนึ่งในนั้น
ที่อยากจะได้ดอกดีมีเงินเอาไปลงทุน
แล้วก็ได้ดอกเบี้ยมาร่วมลงทุนไปสองครั้งครับ
ครั้งแรกก็ลงทุนไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
ก็ได้ดอกเบี้ยมา สามหมื่นห้าพัน บาท
อันนี้ก็โอเค รอบแรกเขาก็โอเค
พอรอบที่สองลงทุนไปอีก หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ซึ่งกำหนดได้ดอกเบี้ยคือวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้
เพราะวันนี้สิ ใช่ฮะแต่

แล้วก็ผู้ชายคนนี้บอกว่าตอนนี้ครอบครัวเขาเครียดมากเรื่องของเงิน
เพราะว่ามะนาวเงียบกริบเลยตัวเขาเองไม่ได้รับคำตอบจากมะนาว
กรีดหน้านี่แหละครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขากดดันไงเขา
เขาเครียดมากจากการที่เขาจะทวงเงินคืนไม่ได้
ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเขาได้รับการติดต่อจากมะนาวเหมือนกัน
มะนาวรับปากว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้วันที่ห้าพฤศจิกายนนี้
จำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทไอ้ที่ลงทุนรอบสองไปทั้งหมด
จะคืนให้อย่างนั้นก็แปลว่ารอบสองเงินที่เขาลงทุนไป หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
จะคืนเงินต้นให้ไอ้ดอกเบี้ยอะไรก็ไม่ได้แล้วสิคะ
ตอนนี้ขอแค่เงินต้นมาพอแล้วล่ะ

งั้นตามหาไม่ได้เพราะว่ามะนาวเขาก็มีเหตุมีผล
บอกว่าโอ้ตอนนี้ได้เงินมาจากคนอื่นเป็นเช็คอะไรอย่างนี้นะฮะ
เอาเช็คไปขึ้นใช้กระบวนการ สามสี่ วันเลยนะครับ
แล้วก็เพราะว่ามะนาวเป็นเพียงหนึ่งในแม่ข่ายเงินออม

แม่มณีหรือนางสาววันธนีทิพย์ประเวทอายุ สามสิบ ปี
เป็นแม่ค้าขายตุ๊กตาออนไลน์ชาวจังหวัดอุดรธานี

ซึ่งตอนนี้แม่มณีก็ถูกคนที่เป็นผู้เสียหายหลายคนแจ้งความแล้วนะ

บอกว่าออมเงินลงไปที่แม่มณีแล้วบอกจะให้ดอกเบี้ยร้อยละเก้าสิบสาม

แต่ตอนนี้ไม่สามารถติดต่อได้เขาแจ้งความกันไว้แล้วนะฮะ
แล้วก็คาดว่าค่าเสียหายอาจจะเป็นร้อยล้านก็ได้
แต่คนมาแจ้งความตอนนี้ตำรวจรวบรวมข้อมูล
บอกว่าค่าเสียหายที่คนมาแจ้งความนะเอาเฉพาะคนมาแจ้งเนี่ย

ต่อมามะนาวได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแล้วนะครับ

โดยระบุว่าขณะนี้ตัวเธอเองอยู่ที่จังหวัดราชบุรี
กำลังคุยกับทนายอยู่พร้อมกับชี้แจงบอกว่า
ไม่ได้หนีแต่ไปตามเงินจากเดียหรือแม่มณีเนี่ย

แต่กลับถูกตามมาขุดเรื่องเก่าตามด่าในทุกโพสต์เลย

และล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้านี้เองเธอก็โพสต์ต่อนะครับ
ว่ายังอยู่ราชบุรีเหมือนเดิมไม่ให้สัมภาษณ์

ขณะที่เพจดังออกมาแฉต่อนะครับว่าตอนนี้เนี่ย

แม่มาดีสาวอุดรที่เป็นเน็ตไอดอลที่ไปหลอกให้คนมาร่วมลงแชร์

บินหนีออกนอกประเทศไปเรียบร้อยแล้วนะ

สำหรับแม่มณีซึ่งเป็นแม่ข่ายของมะนาวอีกทีหนึ่งนะครับ

ส่วนมะนาวมียอดรับไปเกือบเจ็ดสิบสองล้านบาท
ใครที่ยังรอความหวัง ห้า วัน สิบ วัน ไม่ต้องรอ
เพราะเจ้าตัวแค่ประวิงเวลาเพื่อขนทรัพย์หนี
ดังเขาบอกมะนาวอาจจะหนีก็ได้
เพราะตอนนี้เจ้าตัวปิดบ้านหนีไปแล้วนะครับ
นี่ผมก็เข้าไปดูเหมือนกันนะเพราะว่ามะนาวเนี่ย
จากเขาเฟสแบบนั้นแล้วเขายังเฟสชี้แจงด้วยนะ

บอกเขาไม่ได้แค่ทำวงแชร์อย่างเดียวเขาทำอาชีพอื่นด้วย

เงินทองที่เอาไปซื้อรถเอาไปทำศัลยกรรมเอาเงินมาจากไหน
คือเหมือนบอกว่าทำไมมะนาวใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบาย
แต่มะนาวเขาบอกว่าเธอมีเงินส่วนหนึ่งจากการขายพวกอาหารเสริมด้วย

ก็เอาตรงนั้นนั่นแหละมาใช้ชีวิตแบบกินหรูอยู่สบาย
ให้สัมภาษณ์สื่อยืนยันนะไม่ได้โกงใคร
แต่แม่มณีเนี่ยโกงเงินเธอไปเหมือนกัน และเอาเงินลูกค้าไป

เอาจริงคุณสืบสกุลดิฉันไปดูเนี่ยบางโพสต์ก็พูดเหมือนแบบ
คือโพสต์เหมือนขู่ว่าใครที่ไม่ได้ไปแจ้งความจะได้เงินคืนแน่นอน
เพราะว่าไม่ได้ทำให้กระบวนการมันยุ่งยาก
แต่คนที่ไปแจ้งความจะยังไงคือเขาก็เลยกังวลไงคะ
เพราะว่าตอนนี้คนที่ไปแจ้งความก็มีเพิ่มมากขึ้น
เมื่อวานนี้หลายสิบคนเหมือนกันแล้ววันนี้ก็จะทยอยเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะคะ
จริงแจ้งไม่แจ้งเขาก็ควรได้เงินเขาคืนถ้าเป็นเงินต้นนะนะ
แต่ว่าตอนนี้มะนาวเขาบอกว่าถูกมณีโกงแล้วทำไงดี

ก็เป็นเรื่องของคุณเพราะคุณถือว่าเป็นลูกขายที่ต้องดูแลลูกค้า
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวตามกันต่อนะคะ